พี่สาวของเด็กผู้หญิงคนนึงที่เขาอายุสิบสามปี

อายุแค่สิบสามเป็นออทิสติก
แต่ถูกลูกพี่ลูกน้องที่อยู่บ้านหลังเดียวกัน
ที่พ่อของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กเนี่ยข่มขืน
แล้วก็มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงข่มขืน โดนข่มขืนสองคนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ทางครอบครัวของน้องผู้เสียหายพาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
ผลปรากฏว่าอวัยวะเพศของน้องฉีกขาดก็เลยไปแจ้งความ
เมื่อยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่สพเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
ตำรวจจับผู้ต้องหาทั้งสองคนได้แล้วนะคะ
ตัวคนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ยยังคงปฏิเสธ
แต่ตัวคนที่เป็นเพื่อนบ้านเขารับสารภาพก็เลยพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำคุมตัวนายทวีพงศ์ภูลสังหรือติ๊ก
อายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้เป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
ข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสามปีซึ่งป่วยเป็นออทิสติกนะคะ
ทำแผนในจุดเกิดเหตุก็คือที่บ้านพักตำบลอีสานเขต
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนตุลาคม
พฤศจิกายนที่ผ่านมาพี่สาวของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความนะคะ
เขาบอกว่าตอนที่น้องผู้เสียหายเนี่ยเขาขี่รถจักรยานเล่นในหมู่บ้าน
ถูกนายทวีพงศ์คนนี้ ดักหน้ารถ บังคับพาเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ข่มขืนถึงสองครั้ง มอบเงินให้สองร้อยแล้วก็บอกกับน้องผู้เสียหายว่า
เอาไปบอกใครนะเนี่ยค่ะก็เลยนำตัวไปทำแผน
ส่วนอีกคนนึงที่เป็นผู้ต้องหาที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายสุวินนุษย์สายหรือน็อตอายุยี่สิบเก้าปี
คนนี้เนี่ยพฤติกรรมการก่อเหตุเป็นลักษณะที่ว่า
น้องผู้เสียหายเขาเข้าไปเอารองเท้าในบ้านพัก
เป็นรองเท้าลายเจ้าหญิงที่น้องเขาชอบ
พอเข้าไปถึงไปเจอลูกพี่ลูกน้องคนนี้
บังคับให้นอนแล้วก็ข่มขืนเลยเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากพาตัวน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก็เอา
เพศฉีกขาดจริงอย่างที่บอกนะคะ
คือนายทวีพงศ์ผู้ต้องหาคนที่นำตัวไปทำแผนเนี่ย
เขายอมรับสารภาพบอกว่าวันเกิด เหตุ ไม่มี
เขาดื่มสุราจนเมาก็เลยลงมือก่อเหตุ
เพราะอารมณ์ชั่ววูบแต่อย่างที่บอกว่านายสุวิน
ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียหาย
เขายังคงให้การปฏิเสธอยู่อะค่ะ
เข้ามาแล้วบังคับ
ไม่ได้ครับ บังคับ

นอนเลย

น้องเขาไหม

ของน้องผู้เสียหายนะคะเขาก็เลยเล่า
ให้ฟังบอกว่าบ้านที่อยู่กันเนี่ยเขามีกันห้าคนใน
บ้านมียายพ่อน้องผู้เสียหาย
มีพี่ชายแล้วก็ตัวลูกพี่ลูกน้อง
ที่เป็นผู้ต้องหานะคะที่ชื่อว่านายสุวิน
ครับ พ่อกับแม่เนี่ยเสียชีวิตยาย
เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กเด็กแล้วก็ตัวน้องผู้เสียหาย
กับนายสุวินหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยเขา
ก็โตมาด้วยกันนะคะ แต่ว่าติดยา
พ้นโทษออกจากเรือนจำคดีเสพยาบ้า
มาอยู่ได้สองเดือนก็มาข่มขู่ขอเงินยาย
คมคู่ทุกคนในบ้านเลยอะค่ะ ส่วนตัวเองที่เป็นพี่สาว
ของน้องผู้เสียหายเนี่ยแต่งงานย้ายไปอยู่บ้านสา
มีวันก่อนกลับมาเยี่ยมพ่อก็เลยคุยกับน้องสาวเพราะว่า
น้องสาวบ่นว่าเวียนหัวตัวพี่สาวก็แปลกใจ
เพราะน้องเป็นออทิสติกแล้วก็ไม่เคยพูดจาว่าเวียนหัว
ไม่เคยพูดอะไรลักษณะแบบเนี้ยก็เลยพยายาม
ถามน้องนะว่าไปมีอะไรกับใครหรือยัง
งบอกมานะไม่มีใครว่าหรอก

ให้ฟังก็เลยเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไร
อะไรขึ้นบ้าง แล้วว่าพี่น็อต
มาข่มขืนหนู มาขู่หนู

เล่าบอกหนู
ค่ะแล้วมีใครที่ทำ

ทำไมคะ เพราะว่าอะไรน็อตไม่อยู่ใช่ไหม เป็นพี่
น้องกันมันทำกันได้
เขาติดยา
เนี่ยค่ะเป็นพี่
น้องกันโตมาด้วยกันตั้งแต่เล็ก

เดียวกันเนี่ยเพราะไปติดยา
ก็เลยเนี่ยมาก่อเหตุแบบเนี้ยส่วนพ่อ
ของน้องผู้เสียหายบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นค่ะเพราะตัวเองเนี่ยนะ
ทำงานหนักหาเงินเลี้ยงดูนาย
สุวินผู้ต้องหาด้วยก็โตมาพร้อมกับ
ลูกสาวนี่แหละที่ผ่านมาภรรยา

คมขู่ด้วยนะคะตัวนายสุวิน
ขู่คนในบ้านบ่อยค่ะหลังถูกจับนาย
สุวินยังขู่คนในบ้านด้วยนะว่าถ้า
พ้นโทษออกมานะถ้าออกมาจากคุกแล้วนะ
จะฆ่ายกครัวเลยไปขู่แบบ
นี้ด้วยค่ะพ่อของเด็กผู้หญิงผู้เสียหาย

นี้กลัวมากนะคะ

หามาก

เขานอน คือตกลงเรา
คนในบ้านไหมครับ

มีอยู่ ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น

ติดยา เคยทำร้ายแฟน
ครับ คนอยู่ในบ้านด้วยได้

เป็นอีกเหมือนเดิม พนักงาน
สอบสวนแจ้งข้อกล่าวหานะคะ

กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน

ก็เวลามีข่าว

ต้องมีลักษณะการทำร้ายเขาจนเขา